ภาพนี้คุณผู้ชมได้เห็นกันหรือยังฮะ ดูดปุดปุด ปุดปุดปุดปุดอย่างเงี้ย จุดไฟแล้วก็ดูดปุดปุดปุดปุดอย่างเงี้ย อืม ดูสิเออ
นี่คือเด็กอายุน่าจะไม่ถึงสิบขวบนะคุณผู้ชม สูบกัญชา ริมชายหาดพัทยา โอ้โห นี่คนมาโพสต์ภาพนี้เขาบอกว่าประเทศไทยมาถึงจุดนี้กันแล้วหรือ ค่ะ โอ้ย อืม อืม
โอ้เป็นที่สาธารณะนะแล้วใกล้ๆเนี่ยมีผู้ใหญ่อยู่ด้วย คนโพสต์เขาเขาสงสัยว่าผู้ใหญ่จะไม่เข้าไปเตือนเลยเหรอ ใช่ เออ
แล้วเขาก็ตั้งคำถามไปถึงผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเราเนี่ยออกจะใหญ่โตไม่ใช่เหรอ ทำอะไรกันอยู่ครับเขาถามนะค่ะ
นี่คนที่เขาเห็นเขาไปเตือนเด็กด้วยไหมที่นั่งอยู่ไม่ใช่คนเดียวนี่คะ เออ อยู่กันสองสามคนนะ อืม
ใช่ฮะแล้วเท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมเดี๋ยวได้ฟังนะว่า ตอนที่คน ที่เป็นผู้โพสต์เนี่ยไปถามไปคุยกับเด็ก
แล้วเด็กก็ตอบว่ายังไงเดี๋ยวฟัง คนที่โพสต์ชื่อกฤติวัฒน์อายุ สามสิบห้า ปีที่เขา เล่าให้ฟังว่าเหตุเกิด ยี่สิบหก พฤศจิกายนครับ ค่ะ
เขาก็ไปแถวบริเวณสะพานปลาเก่าพัทยาใต้ตรงข้ามกับซอยชายหาดสิบหกที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
เขาเห็นเด็กสองคนนี้ เสพกัญชาอยู่ที่แรกคิดว่าเอออาจจะไม่ได้เสพจริงละมั้ง ทำทำท่าเฉย
เหมือนกับแบบเอาบ้องข้าวหลามมาแล้วก็ทำท่าอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เหมือนสมัยเด็กเรามีบุหรี่ของเล่น เออเล่น เล่นกัน อะแล้วก็จะเล่นเล่นกัน แกล้งกัน
เขาก็เข้าใจว่าอาจจะแกล้งทำเป็นเสพกัญชาเล่นๆละมั้ง เออ เล็งให้ดีนะจริงเหรอเล่นเล่นเหรอ
ยืนดูสักพักหนึ่งคุณผู้ชมฮะคุณกริติวัฒน์มั่นใจแล้วว่านี่คือเสพกัญชาจริงครับ
มั่นใจจากอะไรคะ ก็น่าจะทั้งได้กลิ่นด้วยทั้งเห็นควันด้วย มีจุดไฟด้วยไง
คือองค์ประกอบมันครบเลยกับการเสพกัญชาเนี่ยคุณผู้ชม แล้วบ้องก็เป็นบ้องไม้ไผ่ด้วยนะ ค่ะ
คุณกริตวัฒน์เลยเข้าไปถามน้องเขาไอ้หนูพ่อแม่ไม่รู้อะเนี่ยมาทำอย่างนี้ อืม
เด็กทั้งสองคนสวนกลับพี่กฤติวัฒน์ว่า ผมไม่มีพ่อไม่มีแม่
แต่ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ครับพี่กฤติวัฒน์ ก็ต้องตักเตือนถึงพิษภัยกัญชา
เด็กไม่ฟังนะ เด็กไม่ฟังเถียงกลับมาอีกบอกไม่กลัวหรอกพ่อผมเป็นทหารอะ
เมื่อกี้ยังบอกไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่เลย แต่นี่มีแล้วครับแล้วพ่อเป็นทหารด้วยครับ
พอพี่กฤติวัฒน์เจอตอบกลับแบบนี้ไม่รู้จะบอกยังไงก็เลยได้แต่
ตำหนิชายวัยรุ่นที่ยืนอยู่ข้างนะคืออันไหนเด็กมันไม่ฟังแล้ว
บอกวัยรุ่นข้างก็แล้วกันว่าเนี่ยนายเป็นผู้ใหญ่ทำไมไม่ห้ามเด็กล่ะ
คือเหมือนโตกว่า ไม่บอกน้องล่ะ

แต่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วตอนนี้เด็กพวกนั้นก็เลยสวนกลับมาว่าผมไม่กลัวหรอกครับ
พ่อผมเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยบอกไอ้หนู ทางที่พวกเองกำลังเดินอะพี่เดินมาก่อนมันไม่ดีหรอก
เสียเสียอนาคตเองเปล่าก็ว่าอย่างนี้นะ
ตอนนี้เด็กมันก็เหมือนกับทำนองเหมือนกับแก่นๆด้วยอะก็ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่
นี่ไงพี่เดินมาก่อน มันไม่ดี ก็พยายาม จะบอกแหละผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนอะเออ มันไม่ดีหรอก
เคยผ่านมาก่อนเส้นทางนี้ที่กิติวัฒน์เขาบอกนะ และล่าสุดครับตอนเช้าที่ผ่านมาพนักงานเทศกิจฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อย
น้องคนหนึ่งจากสองคนที่ปรากฏในภาพได้ครับ นี่คุณผู้ชมภาพนี้คือภาพล่าสุดเลยนะ

น้องเขานอนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวริมชายหาด
ตรงข้ามกับปากซอยชายหาด สิบสามทับสาม ครับ ค่ะ

ใกล้ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลจากห่างจากจุดที่เขาพีคกัญชากันเท่าไหร่
เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวมาสอบสวนที่สพเมืองพัทยา
น้องเขาชื่อน้องเอ็มอายุสิบปี อาการเงียบนิ่งเลยนะ
ถามอะไร ถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบ นิ่งเลย ตอบเลย
ไม่ตอบเลยแต่มีการบอกให้พี่พี่ไปเอาไอ้หมาตัวนั้นมาให้หน่อย

ให้มาอยู่ มาอยู่ข้างๆน้องก็จะได้อุ่นใจนี่ไง พาพาน้องหมามาด้วย พนักงานเทศกิจฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยครับ นี่ไง
คุณสดายุ เปิดเผยว่าตอนไปควบคุมตัวน้องเอ็มเนี่ย น้องเอ็มมีอาการก้าวร้าวนะ
ด่าทอเจ้าหน้าที่ด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เลยประสานเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการเมืองพัทยามาร่วมพูดคุยด้วย
จนเด็กมีความผ่อนคลายมากขึ้น

พบว่าน้องเอ็มเนี่ยเพิ่งหนีออกมาจากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชนบุรีครับ

ที่ย่านบ้านโรงโป๊ะตำบลบางละมุง

แต่น้องเอ็มเนี่ยไปทะเลาะกับยายถึงขั้นโอ้โหคุณผู้ชม
น้องเอ็มจะใช้มีดแทงยายตัวเองครับ

น้องเอ็มก็เลยหนีออกจากบ้านแล้วมาเจอภาพว่าพีคกัญชาอยู่ริมหาดนี่แหละ
นี่ที่บอกว่ามาอยู่กับยายแล้วอยากรู้ว่าสรุปพ่อน้องเป็นทหาร

ไปดูทะเบียนราชปรากฏว่าพ่อของเด็กพ่อของน้องเอ็มเนี่ยไม่ใช่ทหารนะครับ
และล่าสุดตำรวจเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
อำเภอบางละมุงแล้วก็ฝ่ายปกครองรวมไปถึงเจ้าหน้าที่พม.
ก็ร่วมกันสอบปากคำเพื่อจะให้การช่วยเหลือเด็กต่อไปครับ